บอกว่าเป็นดาราสมัยนี้นะคะดารามันมีเยอะเนาะ นะคะก็มี งานบ้าง เยอะมา กแจ้งเกิด
มีงานบ้างนะคะอาจจะไม่ได้เล่นละครอย่างเดียวด้วยสมัยนี้ก็ต้องหาแบบว่า
ลำให้พิเศษกันหน่อยอาชีพเสริมกันหน่อยคุณจิ๊บปกฉัดคุณผู้ชมค่ะ
ช่วงนี้ในงานละครก็ซบเซาไปเนาะล่าสุดค่ะก็ผ่านทำมาเป็นอาชีพเสริมนะ
ทำมาพักใหญ่แล้วด้วยเขาแอบกระซิบว่าเงินดีไม่แพ้ดารานะคะ
ส่วนข่าวที่ว่าเจ้าตัวเล็งฝากไข่ไว้เพื่ออนาคตจะมีลูกนะคะ
บอกเลยว่าตอนนี้ขอคิดดูก่อนนะคะพี่เพราะอะไรรู้ไหม
ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันแพงเหลือเกินที่สำคัญยังไม่รู้เลยว่าใครจะมาเป็นพ่อ
เอ้าได้ยินแบบนี้ค่ะแล้วพี่บอสหวานใจจะว่ายังไงเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
จิ๊บอะจริงแล้วจิ๊บไม่ได้คิดว่าจิ๊บจะมีลูก แต่ว่าบังเอิญว่าจิ๊บก็เล็งเห็นว่า
แล้วถ้าเกิดเผื่อว่าในอนาคตจิ๊บต้องแต่งงานแล้วจิ๊บอายุเท่านี้แล้วแล้วสามีในอนาคต
ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครเนี่ยเขาอยากมีลูกขึ้นมาแล้วเราตอบโจทย์นี้ให้เขาไม่ได้หรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
การฝากไข่เนี่ยนะคะมันจะมีค่าฝากไข่จำนวนไข่ที่เก็บ
ต้องคิดหนักเพราะว่าตัวจิ๊บเองก็ต้องทำมาหากินเงินก็ต้องใช้

แล้วเราต้องรับผิดชอบเองอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เราไม่ชัวร์ไงว่าเขาคือจะเป็นสามีในอนาคตหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือค่าใช้จ่ายที่เราต้องรับผิดชอบ
นี่แหละผู้ หญิงสมัยนี้คุณผู้ชมค่ะ มีการวางแผนเป๊ะๆเอาไว้ก่อนล่วง หน้านะคะเอออืม
ดูจากการตอบคำถามแล้วเธอไปศึกษามาเหมือนกันนะเรื่องการ ฝากไข่นะคะ ใช่
ดิฉันก็ศึกษามาเหมือนกันผู้หญิงส่วนใหญ่ก็ต้องศึกษาเอาไว้นะ
เพราะว่าค่าฝากไข่ถึงมันจะมีประโยชน์มากมายขนาดไหน

แค่เฉพาะค่าฝักไข่ที่คุณจิ๊บบอกเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นแสน
แล้วค่ารายปีค่ารายเดือนค่าจิปาถะต่างในการดูแลรักษาไข่ของเราอีกล่ะ
มันเป็นต้นทุนของผู้หญิงคนเดียวทั้งนั้นเลย

ก็อนาคตไงเดี๋ยวรอใครเป็นสามีอาจจะชดเชยกันไป จ้า